เพาะปลูกเนี่ยนกต่างมันอาจจะมากินเรื่องของพืชผลต่าง
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เขาใช้อะไรนะคะระเบิดปิงปองในการไล่นกกัน
แล้วบางทีมันอันตรายต่อคนที่ปลาเองด้วย
นี่แหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีพี่ผู้ชายคนหนึ่ง
เขามีการดัดแปลงจากอุปกรณ์โดยเฉพาะขยะที่ทิ้งแล้วเนี่ยนะคะ
เอามาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ไล่นก สร้างรายได้สร้างความปลอดภัย
ใช้แบบคือไม่ต้องกังวลเลยนะคะไปดูหน่อยค่ะ
แอลกอฮอล์ตอนนี้ฉีดเข้าไปประมาณสิบห้า สิบห้าครั้งเนาะ การจุดนี้คือ
กดอย่างเดียว กดอย่างเดียว กดอย่างเดียวนะครับ โอ้โห นี่คุณอุปกรณ์เขาแปลกดีอะ เออ คิดเองทำเองด้วยนะ ใช่ไหมคะ อุ้ย
เองทำเองนี่แหละไทยทำไทยใช้ไทยสร้างรายได้เอง
ประดิษฐ์ ไทยประดิษฐ์ของแท้เลยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นไงบ้าง
ดูแล้วทึ่งไหมยอดเยี่ยมมากเลยนะอุปกรณ์ไล่นกที่
คือสร้างเสียงได้เหมือนกันเลย ได้เหมือนกับระเบิดปิงปอง เออใช่ใช่
หรือว่าประทัดเหมือนกันเลยแต่ว่าปลอดภัยกว่าเลยนะคะ
เจ้าของผลงานประดิษฐ์นี้คือพี่จักรพงศ์จินายะ
เป็นชาวบ้านบ้านต่อนิมิตรอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ
เจ้า ตัวเนี่ย นี่เห็นไหม นำ อุปกรณ์ ไล่นกเนี่ย มาโชว์แบบนี้ค่ะแล้ว ทำให้เราดูด้วย นี่ ขอให้ตูดมัน สวมต่อกันได้ โอเคเนาะนี่ เออบอกเอากระป๋องกระ เป๋งของเก่าอะไรพวกนี้ มาใช้ฮะ ใช่ใช่ทิ้งครับ ส่วนตอนนี้ ผม ลง คือ ของลง สามารถไฟ ต่อ ไปจากนี้แล้วผมก็ไปเอาห้องหยอดเจ้าห้องหยอดก่อนเนาะ เออ ปกติ แล้วนี่คือ ขยะนะ เราเปิดปลากระป๋องทาน เสร็จปุ๊บ ทิ้งเลยทิ้งกระป๋องเลยนะคะ แต่นี่ ไม่ค่ะ
พี่จักรพงศ์แกเอาของเหล่านี้ล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ปลากระป๋องแล้วก็ขวดน้ำเปล่ากระป๋องนม
ของเหลือใช้มาทำโดยการเจาะกระโปรงให้เป็นรูรอบก้นนะคะ
แล้วก็จากนั้น นำมา ต่อกัน สักประมาณ แปดถึงเก้า อันแล้ว ก็ชิ้น ใหญ่ๆให้น้อยๆ
ใช้กาวหยอดติดกันพันทับด้วยเทปกาว
ก่อนจะใช้พลาสติกเคลือบอีกชั้นหนึ่ง
เพื่อความแข็งแรงทนทานและป้องกันการระเบิดตอนจุดด้วยนะคะ

จากนั้นก็หาหัวอุปกรณ์เครื่องจุดเตาแก๊ส
มาติดตั้งเป็นตัวยิงประกายไฟบริเวณท้ายกระบอกที่เป็นปากขวด
เป็นอันเสร็จสิ้น นี่แหละค่ะง่ายไหม โอ้เหรอฮะ

ใช่ค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่แหละที่เรามีกันนี่แหละไม่ได้ยากเลย

จากนั้นก็ใช้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ใส่ขวดแบบหัวฉีด
ฉีดเข้าไปในกระบอกแบบนี้แบบนี้สักประมาณสิบห้าครั้ง
แล้วก็ปิดฝา ค่อยดูนะคะปิดฝาแล้วครับ เนี่ยครับปิดฝาแล้ว
พอจะไล่นกก็ยกอุปกรณ์ขึ้นมาเล็งไปข้างหน้า
ยิงปืนเลยแล้วก็กดตัวยิงตรงหัวกระบอกนี่

แค่นี้เห็นไหมไล่ได้ไหมนกกระเจิงเลยค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์หมดเลย
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะสุดยอดจริงคุณบุ๊ค
แล้วที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะคะ
แล้วใช้แทนประทัดปลอดภัยด้วยค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ
ซึ่งสามารถใช้ได้หลายครั้งเมื่อทำเสร็จก็ปรากฏว่า
โอ้โห พอสำเร็จแบบนี้เพื่อนบ้านสนใจ
มาขอซื้อติดต่อขอซื้อค่ะ
ปากต่อปากปากต่อปากโอ้บอกใช้ดี
แล้วก็ผลออกมาเหมือนกันเลย
คือพอยิงปุ๊บนกก็กระเจิงกันไปเหมือนกันนะคะ

ใช่พี่จักรพงศ์บอกว่าอุปกรณ์การไล่นกชิ้นนี้
ทดแทนการจุดประทัดไล่นกที่เสี่ยงจะระเบิดใส่มือได้
ต้นทุนต่ำอย่างแอลกอฮอลขวดไม่ถึงสามสิบห้าบาท
ก็จุดได้เกือบพันนัดแน่

ยิงไล่นกได้ตลอดฤดูการเพาะปลูกเลยนะคะ
แล้วก็อาจจะใช้แทนประทัดในเทศกาลยี่เป็ง
แล้วก็เทศกาลลอยกระทงได้ด้วยนะ

ผู้หญิงที่บอบบางอย่างโรสลินก็ใช้ได้

ใครบอกว่าอยากจะใช้แบบนี้บ้าง

เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะคะ

แต่อยากจะบอกต่อเพราะมันปลอดภัยจริง

ต้องมากลัวมันระเบิดในมืออะไรแบบนี้นะ ค่ะ